คดีที่เป็นปริศนาต่อไปนี้นะครับเกิดจากการพยายามติดตามความคืบหน้าของเจ้าแม่เงินกู้นอกระบบ
ที่ถูกอุ้มเผานั่งยางไปเมื่อ สาม ปีก่อนที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ
และในระหว่างการตรวจสอบขยายผลตำรวจกลับไปพบโครงกระดูกคนแล้วก็ลวดยางรถยนต์ที่ถูกไฟไหม้
เพิ่มถึง สิบห้า จุดในบริเวณที่ชาวบ้านเรียกว่าป่าช้าคนเก่ง
แต่ว่าคนเก่งในความหมายของชาวบ้านในที่นี้ก็คือพวกโจรนักเลงแล้วก็นักค้ายาเสพติดนะครับ
แต่ว่าการตรวจพบในครั้งนี้ก็ทำให้ตำรวจต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริง
เพื่อหาคำตอบให้กับสังคมโดยเร็ว
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ร่องรอยของเศษกระดูกและลวดยางรถยนต์ที่ถูกไฟไหม้
แต่ละจุดห่างกันประมาณ ห้า เมตรจำนวน สิบห้า จุด
ในป่าสงวนแห่งชาติกุจจับ
บ้านคำบรเวียงชัยตำบลหนองแวง
อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
สภาพพื้นที่เป็นป่าโคกติดแนวเทือกเขาภูพาน
ห่างจากหมู่บ้านประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร
ซึ่งต้องเดินเท้าเข้าไปประมาณ สองร้อย เมตร
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและแพทย์ระบุว่า
เป็นกระดูกมนุษย์ซึ่งยืนยันได้ชัดเจน หกถึงเจ็ด จุด
และจุดที่สี่ยังพบเศษนาฬิกาข้อมือ
และชิ้นส่วนโทรศัพท์มือถือที่ไฟไหม้ไม่หมดอีกด้วย
จึงรวบรวมทั้งหมดและนำกระดูกห่อด้วยผ้าขาว
ไปเก็บไว้เพื่อรอตรวจพิสูจน์ ดี เอ็น เอ
พลตำรวจโทบุญเลิศใจประดิษฐ์
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่
นำกำลังลงพื้นที่ครั้งนี้
หลังญาติของนางบังออนทองอ่อนอายุ ห้าสิบสอง ปี

เข้าร้องเรียนกับสื่อมวลชนเมื่อวานนี้
ว่าคดีของนางบังออนหายตัวไป
ยังไม่มีความคืบหน้าและไม่สามารถจับคนร้ายได้
การขยายผลตรวจพื้นที่ในวันนี้
กำลังนำไปสู่การขยายผลไปถึงคดีอื่นด้วย
หลังพบร่องรอยคนถูกเผาอีกจำนวนมาก
ส่วนคดีนางบังออนเกิดขึ้นเมื่อเย็นวันที่ สี่ มิถุนายน ปี สองพัน
หลังขี่รถจักรยานยนต์ออกไปรดน้ำผักที่กระท่อมนา
แล้วหายตัวไป กระทั่งพบร่องรอยการเผานั่งยางในป่าแห่งนี้
และเมื่อเอากระดูกไปตรวจพิสูจน์ก็สามารถยืนยันได้ว่าเป็นนางบังออนจริง
แต่พยานหลักฐานยังไม่สมบูรณ์ทำให้สาวไปไม่ถึงคนร้าย
พบร่องรอยลักษณะคล้ายกันเพิ่มเติมจากคดีของนางบังออน
ก็เริ่มสอดคล้องกับข้อมูลที่ได้จากผู้นำท้องถิ่น
ซึ่งเล่าว่าป่าแห่งนี้ชาวบ้านเรียกขานกันว่าป่าช้าคนเก่งหรือสุสานคนเก่ง
เพราะเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน มักจะมีคนนำร่างพวกโจรนักเลงและนักค้ายาเสพติด
ไปเผานั่งยางที่นี่อยู่บ่อยครั้ง
เลยเอามาฆ่านั่งยางเผากันอยู่นี้นะครับพวกผมก็ได้มาเบิ่งนำเพิ่นนะครับ เป็นหนุ่มเป็นหยังก็ได้มาเก็บศพซอยเพิ่นนะครับ ที่เผาบ่ไหม้เบิด เป็นเหลือแขนเหลือขาจั่งซี้ก็ได้มาถอนไฟใส่ครับเก็บดูกเก็บหยังไปให้เพิ่นเฮ็ดบุญนะครับ เพราะว่าก็แบบบ่รู้จักญาติจัก
ที่เพิ่นเอามานะช่วงสองสามปีนี่ก็มีมีข่าวว่า คนอยู่ ว่าเป็นเจ้าแม่เงินปล่อยเงินกู้นี่ที่มาถูกฆ่านะ ตั้งแต่ในลวดแห
ฆาตกรรมนางบังออนผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่
สั่งการให้ตำรวจเร่งคลี่คลายคดี
เนื่องจากญาติยังคลางแคลงใจว่าเป็นฝีมือเจ้าหน้าที่
หรือเกิดขึ้นจากความแค้นส่วนตัวเพราะกระทำกับผู้หญิงได้อย่างโหดเยี่ยม
ส่วนโครงกระดูกอีก สิบห้า จุดที่พบ ต้องรอผลตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อยืนยันบุคคล
ซึ่งจะเป็นแนวทางในการสืบสวนคดีอื่นที่ได้ตั้งคณะกรรมการ
ขึ้นมาทำงานติดตาม โดยมีพลตำรวจตรีขจรศักดิ์ปานสาคร
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่เป็นหัวหน้าชุด
เพื่อตรวจสอบคดีเกี่ยวกับคนหายและคดีฆาตกรรมในจังหวัดอุดรธานี
และพื้นที่ใกล้เคียงอีกด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน